ทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกาก็จัดงานฉลองวันอีสเตอร์เป็นประจำทุกปีนะครับ
แต่ว่าความพิเศษของการฉลองอิสเตอร์ครั้งล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ก็คือเป็นการฉลองครั้งสุดท้ายของประธานาธิบดีบารักโอบามา
ที่ธรรมเนียบขาวก่อนที่จะหมดวาระนะครับ

บรรยากาศการฉลองและกลิ้งไข่อิสเตอร์ที่ทำเนียบขาว
ภายใต้รัฐบาลประธานาธิบดีคนใหม่น่าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
หรือดินแดนแห่งเจ้าตัวร้ายของนายบารักษ์และนางมิเชลโอบามา
ประธานาธิบดีและสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกา
ให้กับเด็กที่มาร่วมงานฉลองวันอิสเตอร์ที่ธรรมเนียบขาวได้ฟัง
ซึ่งสร้างเสียงหัวเราะและความสนุกสนานให้กับเด็กได้เป็นอย่างดี
โดยประธานาธิบดีบารักษ์โอบามาบอกว่า
นี่เป็นนิทานเรื่องโปรดของตัวเขาเอง
สมามิขอบคุณค่ะ

ผู้นำสหรัฐและภรรยายังร่วมทำกิจกรรมอื่นกับเด็ก
ทั้งการเล่นบาสเก็ตบอลเทนนิส

จนถึงทักทายพูดคุยกับผู้ที่มาร่วมงาน

ที่สำคัญคือยังร่วมกลิ้งไข่อิสเตอร์
ซึ่งถือเป็นประเพณีสำคัญของการฉลองวันอิสเตอร์ที่ธรรมเนียบขาว

ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา
หลังสภาคองเกรสผ่านกฎหมายห้ามเด็กกลิ้งไข่
บริเวณสนามย่าของอาคารรัฐสภา

อนุญาตให้เด็กเข้ามากลิ้งไข่อิสเตอร์ได้ที่ธรรมเนียบขาวเป็นครั้งแรก
แต่ก็ยังถือเป็นงานฉลองของคนผิวขาวอยู่
ขณะที่เด็กอเมริกันผิวสีได้รับอนุญาตให้เข้ามา
ฉลองกลิ้งไข่อิสเตอร์ที่ธรรมเนียบขาวเป็นครั้งแรก

ฉลองวันอิสเตอร์ที่ธรรมเนียบขาวครั้งนี้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แล้ว
แต่ถือเป็นครั้งสุดท้ายของนายและนางโอบามา
ก่อนที่นายบารักษ์จะหมดวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี
ซึ่งนางมิเชลกล่าวว่านี่เป็นการฉลองที่นำมาทั้งความสุขและความเศร้าในเวลาเดียวกัน
บทความของคอลัมนิสต์อย่างเพทูรา ดีโวแรก
ภารกิจที่ตั้งเป้าไว้ของนายและนางโอบามาประสบความสำเร็จ
เพราะในการฉลองอิสเตอร์ที่ธรรมเนียบขาวปีนี้
มีครอบครัวชาวอเมริกันจาก ห้าสิบ รัฐทั่วประเทศ
ซึ่งมีความหลากหลายทั้งสีผิวและชาติภัณฑ์
จนถึงครอบครัวของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
ที่เข้ามาร่วมงานฉลองอิสเตอร์ครั้งนี้
ซึ่งในบทความดังกล่าวระบุว่า
อเมริกันผิวสีจำนวนหนึ่งที่มาร่วมงาน
มองว่าการฉลองอิสเตอร์ที่ธรรมเนียบขาว
ในสมัยของประธานาธิบดีคนใหม่

คงทำให้บรรยากาศแตกต่างไปจากสมัยของประธานาธิบดีโอบามา
ขณะเดียวกันบทความนี้ก็ยังตั้งคำถามว่า

จะยังมีโอกาสเข้ามายังพื้นที่ของธรรมเนียบขาวอีกหรือไม่
หากโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน